อ่านข่าวนี้แล้วหวนกลับไปคิดเลยว่าเมื่อเช้านี้ออกจากบ้านเปิดวาวแก๊สทิ้งไว้หรือเปล่าคุณเปิดทิ้งไว้ไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปสำรวจนะคะเดี๋ยวโทรถามที่บ้านก่อนว่าเปิดไว้หรือเปล่า
อันตราย มันอันตรายจริงๆค่ะเพราะว่าบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
เขาเปิดวาวแก๊สทิ้งไว้และหลังจากนั้นมันเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วไฟไหม้ตามมาอีกที
และช่วงเวลาที่เกิดเหตุสองแม่ลูกอยู่ในบ้านค่ะถูกไฟไหม้ไปด้วย
และบ้านถูกแรงระเบิดพังเสียหายเลยนี่คือบ้านที่เกิดเหตุสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ
กระจกหน้าบ้านพังหมดเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสพ สพสาคลานะคะพร้อมกับรถดับเพลิงอบตบ้านคลองสวน
กู้ชีพกู้ภัยลงพื้นที่ทันทีค่ะบ้านหลังนี้พอไปถึงสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ถูกแรงอัดเสียหายเลยประตูหน้าต่างหลังคา
ของในบ้านแตกกระจัดกระจาย
มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะสาหัสเลยค่ะ
อยู่ในบ้านนางสาวพิสุทธมนต์พิมพิมสิม
อายุสามสิบเอ็ดปีกับลูกชายวัยสองเดือนค่ะ
ทั้งคู่มีบาดแผลไฟลวกตามร่างกายร้อยละ
เจ็ดสิบนะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนตอนนี้
อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยค่ะ
โดยเฉพาะเด็กชายวัยสองเดือนค่ะ

นางสาวนรดีค่ะเป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเวลานั้นได้ยินเสียงดังตู้ม

คล้ายกับเสียงระเบิดวิ่งออกมาดูค่ะ
เห็นไฟไหม้เท่านั้นแหละค่ะ
ช่วงเวลานั้นช่วยอย่างเดียวนะคะ
วิ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กออกมาก่อน
แล้วก็ตะโกนบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วยอีกที
ส่วนแม่ของเด็กมีเพื่อนบ้านอีกคน
เข้าไปช่วยเหลือนำตัวออกมานะคะ
ส่วนชายชาวกัมพูชาเป็นช่างต่อเติมบ้าน
เล่าให้ฟังว่าขณะทำงานอยู่ที่บ้านหลัง
ใกล้กับบ้านจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังเหมือนกัน

เมื่อออกมาดูก็พบว่าชั้นล่างเนี่ย

โดยเอาผ้าชุบน้ำพันรอบตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ

แล้วก็สอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
พบว่าเขายอมรับค่ะ
ไม่ได้ปิดวาวแก๊สหุงต้ม

ประกอบกับมีการจุดทูปไหว้เจ้า

ทำให้แก๊สรั่วออกมาแล้วก็สะสมไว้

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ค่ะ อ่าก็เห็นข่าวนี้แล้วก็ไป

ก่อนจะออกไปไหนก็ดูแลดูปิดให้ดี ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมพูดถึงเหตุสลดนี้ไปที่ชัยนาธกันหน่อยนะคะ
พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสามปีนะคะก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์
จะไปรับเงินค่าข้าวเปลือกแล้วก็จะนำเงินที่ได้
ไปดูแลไปเลี้ยงลูกที่ป่วยติดเตียงอยู่
แต่ระหว่างขี่รถกลับบ้านเนี่ยปรากฏว่าไปถูกรถกระบะคันนี้ค่ะ
ชนเข้าจนคุณตาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
โอ้คุณตาไปเอาเงินมาแล้วไม่ได้ใช้เลย

ในพื้นที่ตำบลวัดโคกอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะ
ทะเบียนสฤษีนเนนสี่สองศูนย์ห้ากทม.
สภาพหน้ารถเนี่ยพังเสียหาย
ทะเบียนกไก่พพยยักษ์ห้าศูนย์สองชัยนาท

แล้วก็ไปเจอร่างของนายน้อยอุ่นสนิท
อายุเจ็ดสิบสามปีเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ขณะที่ญาติของผู้ตายเดินทางมาที่เกิดเหตุ
พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะ
พร้อมกับบอกว่าคุณตาน้อยเนี่ยมีอาชีพทำนา

ก่อนเกิดเหตุคุณตากำลังจะไปรับเงินค่าข้าวเปลือก

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
หวังจะนำเงินที่ได้ไปซื้อของใช้จำเป็น

ประสบอุบัติเหตุจบชีวิตก่อนที่จะได้รับเงินนะคะ
ทีนี้ไปสอบสวนนายสมเกียรติชัยวงศา
เป็นคนขับรถกระบะให้การค่ะว่า
ขณะเกิดเหตุเขาก็ขับรถมาตามปกติ

มาด้วยความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
เขาเห็นแล้วแหละว่ารถของผู้ตายเนี่ยมาแล้ว
มาทางด้านเลนซ้ายสุด

แต่ว่าจู่ผู้ตายก็ขับปาดจากซ้ายสุด
เข้ามาช่องขวาสุดเพื่อจะกลับรถ

ตัวเขาเขาบอกเขาทั้งหักหลบแล้วก็เบรกรถแต่ไม่พ้นค่ะ

จนชนเข้าอย่างจังก็ทำให้เกิดเหตุสลดขึ้น
เบื้องต้นตำรวจคาดการณ์ว่าคุณตาน้อยเนี่ย
ด้วยความที่แก่ชะลาแล้วนะคะ
จะข้ามถนนก็เลยไม่ทันระวัง

อย่างไรก็ตามตำรวจจะเชิญตัวนายสมเกียจ

ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ